ซึ่งมีเจ้าหน้าที่เนี่ยห้าร้อยกว่าคนนะ ที่ตกเป็นผู้ต้องหาในเรื่องนี้นะคะเข้าข่ายว่าน่าจะกระทำความผิดแล้วก็ก่อให้เกิดความเสียหายกว่า สามพันสามร้อย ล้านบาทค่ะ ครับ
ซึ่งก็บอกว่าได้ส่งสำนวนการสอบสวนกว่า สี่แสน แผ่นนะคะ ให้กับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.แล้วตั้งแต่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา
เพราะพบว่าผิดจริงค่ะมีคนร่วมกระทำความผิดเป็นตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังหนึ่งคน
ผู้อำนวยการกอง เก้า คน ผู้อำนวยการสำนัก หนึ่ง คน และเป็นเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการอีกกว่า ห้าร้อย คนเลยนะคะ
คดีนี้คุณผู้ชมคะสืบเนื่องจากตัวแทนการท่าเรือแห่งประเทศไทยไปร้องเรียน
ให้ตรวจสอบการทุจริตการเบิกจ่ายค่าล่วงเวลาตั้งแต่ปี สองพันห้า
จากการตรวจสอบย้อนหลังก็พบว่ามีความผิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึงปี
มีการทุจริตเบิกจ่ายเงินล่วงเวลาแต่ไม่ได้ทำงานจริงค่ะ
เจ้าหน้าที่เกือบทุกแผนกมีหมดนะคะเฉลี่ยแล้วเนี่ยความเสียหายปีละ สามถึงสี่ร้อย ล้านบาท
รวมแล้วความเสียหายไม่ต่ำกว่า สามพันสามร้อย ล้านบาท แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ระดับสูง
รู้เห็นเป็นใจด้วย ยังมีกรณีที่พนักงานบางกลุ่ม
ฟ้องเรียกร้องเงินชดเชยเป็นการขอเงินชดเชยเพิ่มนะคะ
พบว่าเป็นการเบิกจ่ายเงินล่วงเวลาแก่เจ้าหน้าที่รัฐ
ไม่เป็นไปตามกฎหมายถือเป็นการทุจริตงบประมาณแผ่นดิน

พันเอกพินิษฐ์เนี่ยยอมรับเลยว่าคดีนี้ใช้เวลาในการตรวจสอบนะคะ
เพราะเอกสารเยอะมีข้อมูลที่เข้าใจยากอย่างที่บอกค่ะ

ได้รับความร่วมมือเท่าที่ควรในการตรวจสอบ

แต่สุดท้ายเนี่ยค่ะก็ส่งสำนวนให้กับปปชได้แล้วนะคะ

การท่าเรือนี่เป็นรัฐวิสาหกิจ
เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานอยู่ที่นี่ก็คือเจ้าหน้าที่ของรัฐ

มีการเบิกโอทีโดยที่ไม่ได้ทำงาน

ใช่ค่ะก่อให้เกิดความเสียหายกับภาครัฐ ครับ